กลายเป็นประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง
สำหรับกรณีของรถยนต์ซูซูกิสวิปสีแดงคันหนึ่ง
ที่ขับขวางทางของรถผู้ป่วยฉุกเฉินไม่ยอมหลีกทางให้นะครับ
ล่าสุดทางผู้ขับรถฉุกเฉินคันนี้ได้ออกมาเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
โดยฝากไปถึงผู้ใช้รถใช้ถนนว่าแค่หลบให้ทางกับรถฉุกเฉิน
ก็เท่ากับเป็นการเพิ่มโอกาสให้แก่ชีวิตของผู้ป่วยที่อยู่บนรถได้
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่รถฉุกเฉินคันหนึ่ง
ไซเรนขอทางขณะกำลังปฏิบัติหน้าที่
เนื่องจากมีผู้ป่วยวิกฤตต้องรีบนำส่งโรงพยาบาล
แต่ระหว่างทางในช่องเลนขวามีรถเก๋งคันหนึ่งไม่ยอมหลบ
ขับแช่อยู่เลนขวา เมื่อรถฉุกเฉินขับตามได้สักระยะจึงต้องแซงซ้าย
โดยขณะที่กำลังแซงนั้นพบว่ารถเก๋งคันดังกล่าวได้เปิดกระจก
ส่วนคนนั่งข้างคนขับได้หันมามองแบบไม่รู้สึกรู้สา
จนทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันจำนวนมาก
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ติดต่อไปยังผู้โพสต์คลิป
และเป็นเจ้าหน้าที่ขับรถพยาบาลคันที่เกิดเหตุทราบว่า
ระหว่างทางที่ขับรถฉุกเฉินไปรถทุกคันหลบให้หมด
จนมาถึงช่วงถนนมิตรภาพก่อนถึงด่านทางหลวงแก่งคอย
ก็มาเจอกับรถเก๋งคันดังกล่าว
แม้พยายามให้สัญญาณเพื่อขอทางอยู่พักใหญ่
แต่คนขับรถก็ไม่มีทีท่าว่าจะสนใจ

ว่าผมเปิดไฟทั้งไฟทั้งเสียงมาขนาดนี้แล้ว

ซึ่งระยะการหลบเขามีแต่เขาเลือกที่จะไม่หลบผม

เพราะว่าผมมีชีวิตคนไข้เป็นเดิมพันอยู่บนรถ

ยกมือเลยนะครับบอกขอเถอะขอทางไปเถอะ

เขาจะรีบไปเขาขอทางหน่อยนะอะไรอย่างนี้
เขาก็พูดของเขาผมก็จังหวะนั้นผมก็เลยแซงออก
ก่อนที่เขาจะพูดนะครับพอผมก็แซงออก

ผมขอความร่วมมือจากประชาชนนะครับผม
ทุกท่านถ้าทุกท่านได้ยินเสียงรถพยาบาล

คนไข้บนรถบางทีเขาอาจจะมีความเสี่ยงค่อนข้างที่จะสูง

ภายหลังทราบว่าชายที่นั่งในรถเก๋งคันดังกล่าว
เป็นเจ้าหน้าที่ด้านการแพทย์ฉุกเฉิน
และมีการโต้ตอบกลับชาวเน็ตว่า
เป็นเพียงรถส่งต่อผู้ป่วยและยังเป็นรถเถื่อนด้วย
จึงไม่จำเป็นต้องหลบทางให้
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีพยายามติดต่อไปยังสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ
ซึ่งเป็นหน่วยงานต้นสังกัดของชายที่อยู่บนรถเก๋ง
ที่ปรากฏอยู่ในคลิปหลายรอบ
แต่เจ้าหน้าที่แจ้งว่าวันนี้ชายคนดังกล่าวไม่ได้เข้ามาทำงาน
ส่วนผู้ป่วยวิกฤตที่อยู่ในรถนั้นเสียชีวิตแล้ว
ซึ่งลูกสาวคนโตของผู้ตายเล่าว่า
พ่อเป็นโรคหอบหืดกำเริบอย่างกระทันหัน
จึงนำตัวส่งโรงพยาบาลลาดกระบัง
ซึ่งแพทย์ลงความเห็นว่าผู้ป่วยมีอาการสมองขาดออกซิเจน
หากรักษาก็อาจจะเป็นเจ้าชายนิทรา
ครอบครัวจึงตัดสินใจส่งตัวกลับมาพัก
ที่โรงพยาบาลคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา

เพื่อหวังจะให้ญาติได้มาดูใจเป็นครั้งสุดท้าย
แต่ก็มาเกิดเหตุการณ์ดังกล่าว

มีแม่และน้องชายนั่งไปในรถด้วย
ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันหน่อย อย่าทำแบบนี้อีก เพราะว่าความรู้สึกการเป็นการตายของ ถ้าเป็นสมมุติเป็นพ่อแม่เขาเกิดแบบนี้ขึ้นมา ถ้าเกิดเจอคนทำแบบเขาอย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกยังไงเขาจะรู้สึกแย่ไหมถ้าเกิดมาสิ้นเสียอย่างเงี้ยสิ้นสุด
การตายแบบเนี้ย ทำไมเขาไม่คิด บอกฝากบอกเขามั่งถ้าเป็นญาติพี่น้องเขาเองอะ

ไม่ติดใจเอาความอะไรกับคนขับรถเก๋งคันดังกล่าว

เพราะอยากให้พ่อจากไปอย่างเป็นสุข
แต่อยากฝากว่าขอให้มีน้ำใจกับเพื่อนร่วมทางมากกว่านี้
เพราะรถฉุกเฉินที่ต้องเปิดไซเรนและไฟขอทางนั้น

ส่วนใหญ่ต้องเร่งส่งตัวไปทำการรักษาอย่างทันท่วงที
เพราะมีชีวิตเป็นเดิมพันธุ์
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน